ที่สพท่าฉางจังหวัดสุราชธานีเนี่ยมันมีคดีที่ต้อง
รอการพิสูจน์แล้วครับว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับดาบ
ตำรวจนายหนึ่งนะฮะซึ่งเขาตกเป็นผู้ต้องหาคดีเมาแล้ว
ขับ กินเหล้าเมาไปชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อเป็นรถ
บรรทุกน้ำมัน นะฮะปรากฏว่าตัวเองเมาแล้วขับก็เลยถูก ค่ะ
คุมตัวมาที่สพท่าฉาง อืม คุมตัวไว้ในห้องคุมขังเนี่ยแหละฮะ
ของสพ ปรากฏว่าคุมตัวได้ตอนเช้าพอตกเย็น แน่นหน้าอก
หายใจติดขัด เจ้าหน้าที่เขาก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาล แล้ว
ก็เสียชีวิตนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับทางโรงพยาบาลสุราษฎร์
ธานีได้รับ ศพของดาบตำรวจธีรศักดิ์แพร่เพชรอายุสี่สิบหกปีเป็น
ตำรวจสังกัดตำรวจป่าไม้นะฮะอยู่กับกองบังคับการปราบรามการ
กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อ
มาผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตตามคำร้องขอของพนัก
งานสอบสวนสพท่าฉาง หลังจากดาบธีรศักดิ์เสียชีวิตในห้อง
ควบคุมตัวของสพท่าฉาง ตอนที่ถูกจับในคดีเมาแล้วขับนะฮะ
จากการสอบสวนทราบว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้สิบเจ็ดเมษายน ดาบ
ตำรวจธีรศักดิ์ขับรถยนต์ไปชนท้ายรถสิบล้อบรรทุกน้ำมันบน
ถนนทางหลวงสายเอเชียนะฮะ ในพื้นที่ของตะบนท่าฉางสภาพนี้
คือเมาสุราแล้วก็ไม่ยอมให้เป่าตรวจวัดแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องควบคุมตัวมาดำเนินคดีทั้งเรื่อง
การขัดคำสั่งเจ้าพนักงานแล้วก็ข้อหา เมาสุราในขณะขับ
ขี่ยานพาหนะ คุมตัวมาตอนแปดโมงเช้าแล้วพอเย็น
ครับสิบเวรไปตรวจสอบห้องคุมขังเนี่ยพบว่าดาบตำรวจ
ธีรศักดิ์มีอาการแน่นหน้าอกหายใจติดขัด ก็รีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลนะแต่ปรากฏว่าเสียชีวิตก่อน นะฮะก็ยัง ค่ะ
ก็ต้องเอาศพมาส่งเพื่อให้ตรวจพิสูจน์นะครับ นายสุทธิพร
แพร่เพชรอายุห้าสิบสามปีพี่ชายของดาบตำรวจธีรศักดิ
บอกว่าได้รับแจ้ง ให้ไปรับศพน้องชายที่โรงพยาบาลท่าฉาง
เพื่อนำไปส่งแผนกนิติเวชโรงพยาบาลสุราชธานี โดยแพทย์โรง
พยาบาลท่าฉางระบุสาเหตุว่า น้องชายปอดทะลุมีเลือดออกใน
สมอง ซึ่ง จะติดใจ สาเหตุการเสียชีวิตหรือไม่ เดี๋ยวจะขอ
รอคุยกับทางภรรยาของน้องชายก่อนว่าเราจะเอายังไงกัน
ดีนะครับคือทางภรรยาของน้องชายเนี่ยตอนนี้ไม่อยู่ไป
เยี่ยมญาติต่างจังหวัดช่วงสงคราน นายสุธิพรบอกว่า ดาบ
ตำรวจธีรศักดิ์น้องชายเป็นโรคไทรอยด์มานานหลายปีแล้วแล้ว
ต้องมารับยาที่โรงพยาบาลสุราธานีอย่างต่อเนื่องซึ่งอาการ
ของโรคไทรอยด์แพทย์สั่งห้ามดื่มสุราอย่างเด็ดขาด แต่อาสา ค่ะ
กู้ภัยที่รู้จักกับน้องชายไปดูอาการที่สพท่าฉางใน
ช่วงที่เกิดเหตุบอกว่า ได้กลิ่นสุราจากดาบจากตัวของ
ตำรวจธีรศักดิ์ด้วย ขณะที่พันตำรวจเอกนิพนธ์ชาตรี
ภูมิกับการสพท่าฉางบอกว่าขณะเกิดเหตุ รถชนกันนะครับ
มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลท่าฉางและหน่วยกู้ภัยรวมทั้ง
ตำรวจทางหลวงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งพบว่าดาบตำรวจ
ธีรศักดิ์เนี่ยฮะอันนี้เป็นภาพตอนที่เกิดเหตุ อยู่ในอาการมึน
เมาคู่กรณีเป็นคนขับรถบรรทุกต้องการให้ตำรวจตรวจ
วัดปริมาณแอลกอฮอล์ของดาบตำรวจธีรศักดิ์แต่ว่าดาบตำรวจธีรศักดิ์ในตอนนั้นไม่ยอมนะฮะ
แล้วก็ไม่ยอมไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลด้วย ก็ตามกฎหมายก็แจ้งข้อหาเลย
เรื่องขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานแล้วก็เมาแล้วขับ
นำตัวมาสอบสวนที่สพท่าฉาง ตอนนั้นก็ไม่ยอมให้การอะไร
ไม่มีอาการบาดเจ็บอาการอะไรบ่งชี้ทั้งสิ้น
พนักงานสอบสวนก็โทรไปแจ้งญาติบอกว่าต้องถูกดำเนินคดีแบบนี้แบบนี้นะ
ให้มาทำเรื่องประกงประกันอะไรตามขั้นตอนอะไรก็ว่ากันไป
แต่ทางญาติยังไม่มาไง ก็เลยต้องเอาเข้าห้องคุมขังของสพไว้ก่อน
จนกระทั่งตกเย็นก็เกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหายใจติดขัด
ก็พยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าฉางแล้ว แต่ว่าก็เสียชีวิต
ตอนนี้ก็เลยต้องส่งศพไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสุราธานีนะครับ
จะได้ทราบสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแน่ชัดกันต่อไป
ค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะมีโรคประจำตัวแล้วก็ไปดื่มสุรา
ทั้งที่แพทย์ห้ามดื่มสุราหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ว่านี่ใช่สาเหตุหรือเปล่านะคะ